พร้อมที่จะอลละวนอนละเวงกันหรือยังคะ
เห็นว่าเงินสามสิบล้านอยู่แค่เอื้อม
แต่คว้าอากาศจับไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ใช่ความจริงก็คือความจริงไหม

ไม่ใช่กรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านของครูปีชากับลุงจรูนนะ

แต่มันเกี่ยวกับการซื้อผ่านทางออนไลน์

เพราะว่าคนที่ออกมาร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

อยู่ที่ทัพทันที่อุทัยกับภรรยาค่ะ

พี่คนนี้คือพี่สมเกียจเหลี่ยมสุวรรณค่ะ
ซื้อสลากออนไลน์กับเฟซบุ๊ก

เราคุยกันกับพี่สมเกียจหน้าสพตลุกดูเลยนะ

ตอนแรกพี่เขาได้เลขยี่สิบเขาตั้งใจจะซื้อสองศูนย์ อ่า
แต่ว่ามันไม่มีไงไปหาตามแผง
อ้าวแบบเนี่ยสองศูนย์สองไม่มี
ก็เลยมาดูในเพจขายสลากออนไลน์
แล้วมาเจอว่าเอ๊ะเห็นเห็นเลขนี้เนี่ยเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง มัน

แล้วก็เลยติดต่อขอซื้อสลากในอินบ็อกซ์ไป
ต้องบอกว่าเพจที่ขายเนี่ยก็ขึ้นชื่อหน้าเพจอยู่นะ
ในหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ

แต่เป็นเพจที่เขาขายสลากแบบออนไลน์เนี่ยนะ
เฮงเฮงล็อตโต้ ที่พูดชื่อเพราะอะไรเดี๋ยวจะให้ฟังทางฝั่งเขาที่เขา ชี้แจงด้วยนะคะครับอืม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหม เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง ราคา อันนี้ก็คือมันก็แบบให้กด
ให้กดทักไปข้อความอัตโนมัตินะคะเพจก็ตอบกลับมาส่งหน้าสลากกลับมาค่ะ
ให้ดูว่ามีชุดห้าใบหกร้อยห้าสิบบาทคุณตกใบละร้อยสามสิบเหมือนกันนะ
ขายแพงเหมือนกันนะแต่มีเต็มชุดเลยห้าใบ ถูกต้อง
ค่าส่งอีกห้าสิบนะคุณถ้าเกิดว่าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกยี่สิบ
งั้นกลายเป็นเท่าไหร่อะหกร้อยห้าสิบบวกห้าสิบบวกยี่สิบเป็นเจ็ดร้อย
แล้วก็ถามว่ารับไหมครับ ฝั่งพี่สมเกียรติเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปอันนี้เลยนะดอกจัน ครับ
รับครับ แต่ให้เก็บเงินปลายเนี่ยเขาเขียนแค่นั้น เก็บเงินปลาย แล้วก็ให้ อืม ใช่ครับ ปลาย ทาง
ที่อยู่จัดส่งเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยเลยครับ

แล้วมันมีข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้บอกว่า
เบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหมครับ

เงียบกันไปคือพี่สมเกียจและภรรยาก็คิดว่า

ก็เดี๋ยวมาเก็บตังค์ปลายทางไงเขาคงส่งมาแล้วล่ะ
แต่ฝั่งทางเพจถามว่าเบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหมครับ

แล้วหลังจากนั้นเห็นสีฟ้ารูปกดไลค์ไหม

อันนั้นน่ะพี่สมเกียจเขาส่งกลับไปวันที่ยี่สิบห้า

เออทีนี้ฝั่งพี่สมเกียจก็คงเข้าใจว่า

จนมาหนึ่งตุลาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพอประกาศผล
เฮ้ยไอ้ที่เราซื้อเนี่ยห้าใบน่ะ
เลขชุดห้าใบนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะ
ทักไปตอนหกโมงกว่าช่วงเย็นค่ะ
ว่าเอ๊ะส่งลอตเตอรี่ให้ผมหรือเปล่าผมจะได้ตาม
เนี่ยคำว่าผมจะได้ตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
ร้านติดต่อกลับมาว่าไงตอบมาว่าไง

เบอร์ที่ลูกค้าให้มาเนี่ยร้านติดต่อไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ส่งลอตเตอรี่ไปให้

คุณถ้าคุณเป็นพี่สมเกียจ

อ่าพี่สมเกียจเขาก็เลยบอกว่า
โอ้โหอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
ลองฟังในมุมพี่สมเกียจเขาละกันค่ะ
ผมก็ออกมาหน้าวัด
ไหว้หลวงพ่อบอกว่าของพ่อขอให้ถูกหวย
มันกลับเหมือนกับไอ้ตัวที่เราจะซื้อเลยเอ่อเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองเอ้ย
นี้ดีอะไรอย่างนี้ผมหาสิบห้าใบมันไม่มี
แล้วมาดูสิบใบไม่มีมาเจอห้าใบ

แล้วผมก็ทักไปหาเขา
เขาบอกเขาโทรมาแต่ว่าโทรไม่ติด

เขาบอกว่าเนี่ยเขาส่งมาตอนหลังยังไงไม่รู้
รู้สึกเสียดายมาก
นะแต่ก็เนี่ยก็มันมัน
เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะทำยังไงได้บ้าง

โอ้โหนี่คือเราก็สัมภาษณ์ต่อเนื่องนะ

สมเกียจก็อยากรู้ว่าตกลงไอ้ที่ตกพูดคุยกันเนี่ย
สรุปแล้วผมเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นั้นไหม
มันเรียกว่าการซื้อขายสมบูรณ์หรือยัง
ครับคุณผู้ชมฟังจากพี่สมเกียจแล้ว
ต้องฟังจากเพจขายลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วย
คือเพจของเห็งเฮงลอตโต้
เขาโพสต์ชี้แจงเอาจริงโพสต์ยาวเหยียดเลยนะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าไอ้ลอตเตอรี่เจ้าปัญหาเนี่ย
คือเอาจริงเขาติดต่อไม่ได้
เขายังคงยืนยันว่าเขาติดต่อพี่สมเกียจไม่ได้

แล้วการที่เขาจะส่งไปเนี่ยเก็บเงินปลายทาง
ต้องขอติดต่อคนรับให้ได้ก่อน
แล้วก็บอกว่าเพราะเดี๋ยวปรายศนีย์โทรไป
มันก็จะติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกนี่ก็เป็นการซื้อขายครั้งแรกด้วย
ก็เลยอยากจะติดต่อทางด้านของคนซื้อให้ได้
พอติดต่อไม่ได้มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาไม่ส่ง
คือทางเพจบอกว่าได้โทรหาลูกค้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน
จำนวนสองสายวันที่มีการตกลงจะซื้อขายกันนั่นแหละ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะซื้อไหมเราจะได้ขายให้
แต่ทีนี้ติดต่อกันไม่ได้ก็เลยสอบถามลูกค้าเป็นประโยคนั้นแหละ
เบอร์ที่ให้มาติดต่อได้ไหมครับ
แต่คุณอย่าลืมนะประโยคนี้ของเขาแต่ว่าพี่สมเกียจส่งนิ้วโป้ง
แล้วคุณมาดูอันนี้นะคะคำชี้แจงของทางเห็ง
ต้องบอกแบบนี้พี่สมเกียจส่งนิ้วโป้งมา สองวันต่อมา ส่งนิ้วโป้ง ใช่สองวันต่อมา
ช่วงสองวันนี้แหละกลายเป็นวันที่ทางเพจบอกลูกค้าเงียบไป
ทีนี้ก็เลยบอกว่าพอวันที่ทางด้านพี่สมเกียจลูกค้าส่งกดไลค์มาให้
ร้านไม่ตอบเพราะให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่า
การกดไลค์อาจเผลอไปโดน ลั่นอะคุณผู้ชมมือลั่นอะ
ซึ่งไม่ได้แสดงให้เห็นว่าถึงความต้องการที่จะติดต่อสอบถาม
ทางร้านต้องดูแลลูกค้าท่านอื่นที่ให้ความสนใจมากกว่า
แล้วก็เลยบอกว่ามีการจำหน่ายลอตเตอรี่ชุดนี้ไปแล้ว
คือขายไปแล้วขายไปตั้งแต่ยี่สิบหกมั้งคะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะฮะแล้วก็ดูข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ว่าพี่สมเกียจที่เขาไปแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าตกลงใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่อันนั้นกันแน่
แล้วทางเพจเอาไปขายให้คนอื่นมันถูกต้องไหม
คุณผู้ชมเราไปคุยกับพี่สมเกียจอีกครั้งล่าสุดเลย
สมเกียจบอกว่าตอนนี้ผมใจชื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทนายเกิดผลแก้วเกิดเนี่ยพร้อมที่จะเป็นทนายให้ผมแล้ว
ทนายรับที่จะดูแลคดีนี้

คือเขาบอกว่าการซื้อขายทรัพย์สินทั่วไปที่ไม่ต้องจดทะเบียนเนี่ย
มีการเสนอและสนองถูกต้องตรงกัน
การซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน
นี่แหละกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อทันที

โอ้โหวงเล็บไว้เลยแม้ไม่ได้มีการชำระเงิน
ใช่ก็นี่ไงเพราะว่าการชำระเงินเป็นเงื่อนไขการชำระหนี้ก็เท่านั้นเอง
ในเมื่อพี่สมเกียจเขาบอกแล้วว่าเก็บเงินปลายทาง

แต่เขาบอกแล้วว่าเอาครับรับครับ
คือการตกลงซื้อขายมันจบลงตรงที่รับครับแล้ว
ใช่ทีนี้ที่ทางเพจเองบอกว่าไม่ได้ส่งสลาก
เพราะว่าติดต่อไม่ได้นี่ยังไงคะทนายเกิดผล
จะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้หรอก
เพราะว่าไม่งั้นเขาก็เขาต้องมีการอะไรนะแจ้งยกเลิกมา
ถ้าเกิดเขาไม่ส่งมาให้ก็ต้องพิมพ์มาบอกเลย
แต่ถ้าเกิดในเมื่อฝ่ายทางร้านเองไม่ได้บอกเลิกสัญญา
ก็ถือว่าสัญญาซื้อขายมันยังผูกมัดกันอยู่ไง

ต่างฝ่ายต่างไม่บอกเลิกสัญญาก็ถือว่าสัญญายังคงผูกพันกันอยู่
ครับ คุณเพิ่งมาอ้างภายหลังจากที่ลอตเตอรี่มันออกแล้ว
ติดต่อแล้วไม่รับสายให้เวลาไม่เกินกี่นาทีกี่นาทีจะปฏิเสธถือว่าปฏิเสธ ค่ะ
เมื่อคุณไม่ปฏิเสธอะไรเลย แล้วคุณมาบอกภายหลังหลังจาก หวยมันออกแล้ว ก็แปลว่าคุณแค่หาเหตุแห่งการปฏิเสธเฉยๆต่อให้เขาขายไปเขาต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขาต้องจ่ายไงในเมื่อเขาเอาของเราไปขายไงครับ ก็คือเขา
ต้องจ่ายสามสิบล้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม ถูกถูกต้องครับ ในเมื่อเขาส่งมอบลอตเตอรี่ให้เราไม่ได้เพราะเป็นคนของเราก็เท่ากับทรัพย์สินนั้นมันมีมูลค่าสามสิบล้านบาท คือถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยนะพอพี่สมเกียรติส่งสติกเกอร์เยี่ยมไปแล้วเนี่ย
แล้วทางร้านเห็นว่าพี่สมเกียจไม่ยอมตอบอะไรมา
ทางร้านควรจะส่งข้อความเป็นยกเลิกการขาย
มาให้พี่สมเกียจได้รู้เลยนะ ติดต่อคุณไม่ได้ทางโทรศัพท์ขอยกเลิกออเดอร์นี้ ใช่เรายกเลิกการขายให้คุณแล้ว
ถ้าอันนี้มันก็เลยจะได้มีผลไงทางกฎหมายไง
แต่เนี่ยทางร้านเองเขาก็ยังยอมรับอยู่แล้วนะ
เขาก็ไม่ได้ยกเลิกการขายจริงไงเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเยอะ
โอ้คุณผู้ชมงั้นเรื่องนี้มันต้องตามกันต่อนะ
ไม่ใช่แค่ทนายคนเดียวนะทนายรณรงค์
อีกคนนึงก็โพสต์เฟซบุ๊กมาเหมือนกันค่ะ บอกว่าสลากเนี่ยเป็นของคนซื้อ ค่ะอ๋
เหตุผลก็คือการจ่ายเงินไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับการตกลงซื้อขายสมบูรณ์แล้ว
การจ่ายเงินเป็นคนละเรื่องกันจะอ้างว่าจ่ายแล้วยกเลิก
จะอ้างการจ่ายแล้วยกเลิกไม่ได้เพราะมันไม่ได้ตกลงกันมาก่อน
ร้านอย่าเนียนติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าหวยสามสิบล้าน

ใช่ทิศทางเดียวกันกับทนายเกิดผลเลยนะ
ถูกต้องนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่บอกว่า
รับครับแต่ให้เก็บเงินปลายทางอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นการเป็นข้อผูกมัดนะ
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้คุณต้องรอดูต่อนะคะ
ครับพรุ่งนี้คุณพรุ่งนี้สี่ตุลาคมนะทนายเกิดผลเนี่ยจะพาพี่สมเกียจนะครับ
ไปพบกับทางเพจไปพบแบบเผชิญหน้าเลยนะครับ
ถ้าเจรจากันไม่ได้มาตรการต่อไปก็คือ
ขออายัดลอตเตอรี่ ดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาให้ถึงที่สุด ค่ะ
ถ้าตอนนี้ดิฉันเป็นคนที่ซื้อ สามสิบ ล้านชุดนี้ไป

เพราะที่ฉันก็คิดว่าอ้าวฉันก็ซื้อมาถูกต้อง
แล้วฉันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณนะคุณไปทำอะไรกันมาบ้างผิดถูกแล้วสุด